เราทำงานเราก็จะมีความชำนาญเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน

แล้วก็พัฒนางานของเราให้มันดีขึ้น
แต่คุณผู้ชมฮะอะไรเนี่ยช่างทำทองคนนี้

ปกติทำทองส่งร้านทองใช่ไหม

แล้วไปเร่ขายคุณผู้ชมฮะ

นายศักดาวิทย์กองสมบัติอายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกตำรวจสนบางขุนเทียนเนี่ยจับไว้ได้ครับ
แล้วศักดาวิทย์เป็นช่างทำทองนะแล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง
ที่หลอกนำแหวนทองคำหนักสองสลึงสอดไส้ด้วยเนื้อเงินแบบนี้
ไปขายที่ห้างทองใบเยาวราชครับ
ได้เงินไปหมื่นห้านะแล้วตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวไว้ได้ที่ห้องพักแถวจรัญสนิทวงศ์
ศักดาวิทย์เนี่ยก็เป็นคนมีประวัติครับ ไม่ใช่จบการศึกษาแล้วนะ
มีประวัติตระเวนขายหลายร้านเลย ขายมา เจ็ดแปด ครั้งแล้ว อ่า ครับ
แล้วศักดาวิทย์เอาแหวนทองมาขายให้ทางร้านเมื่อสามพฤศจิกายนครับ
ทีนี้ก็มีการตรวจสอบเพราะว่ามีการแจ้งบอกว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพระบาด
เอาแหวนทองยัดไส้เนื้อเงินมาหลอกขายร้านทองหลายแห่งเลย
ร้านเขาก็แกะดูพบอ้าวยัดไส้จริงด้วยก็เลยแจ้งตำรวจมาตามจับกลุ่มตัวได้ครับ
ศักดาวิทย์ช่างทองคนนี้ก็รับสารภาพว่าทำมาหลายท้องที่แล้วทำมาหลายร้านแล้ว
เพราะว่าที่ร้านรับซื้อเนี่ยมันจะมีโค้ดตอกอยู่ใต้แหวน อ๋อ
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นช่างทองใช่ไหมก็ทำทองส่งร้านนี่แหละ
ก็เลยมีโค้ดไว้ตอกไงเขาทำทองแท้สิบวงแล้วก็ยัดไส้อีกสิบวงเอาไปเร่ขายอะ
ตำรวจเขาเตือนนะตำรวจเขาเตือนนะร้านทองร้านไหนเคยรับซื้อเอาไว้ก็ตรวจสอบนะ
แล้วก็ให้โค้ดเนี่ยไปตอกทองเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างที่คนที่เอาไปใช้กระทำความผิดได้
ระมัดระวังหน่อยถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนเอาไว้ก็ก็ดีนะครับ
จะได้ติดตามได้เวลาสรุปแล้วว่าเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับ ครับ